เป็นสถานที่ที่หลายคนไฟฝันอยากไปที่
ใช่ค่ะรวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยนะคะ
ซึ่งเมืองเชียงใหม่มีเรื่องดี
จากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วคนก็ใจดีด้วย

รับเลยนะคะ ชาวเชียงใหม่นะคะ
เพราะว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องของคนขับรถสี่ล้อแดง
เป็นรถรับจ้างที่นิยมใช้กันมากที่สุดในตัวเมืองเชียงใหม่

ไปเก็บกระเป๋าสตางค์ของนักท่องเที่ยวชาวจีนได้
ทำให้การเจอกันที่สถานีตำรวจเป็นภาพประทับใจเกิดขึ้นมานะคะ
นี่คือภาพความประทับใจที่นายบุญรัฐวรรณสุขอายุห้าสิบสามปี
คนขับรถรับจ้างสี่ล้อแดงหมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ สี่สามสามหนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ได้พบกับลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน
หลังนักท่องเที่ยวนี่ลืมกระเป๋าไว้ที่ที่นั่งเบาะหลัง
ระหว่างที่โดยสารจากย่านนิมมานเหมินไปลงที่ข่วงประตูท่าแพในตัวเมืองเชียงใหม่ ค่ะ อืมครับ
เมื่อนายบุญรัฐเห็นกระเป๋าก็เลยนำไปมอบให้กับตำรวจท่องเที่ยว
เพื่อที่จะคืนให้กับเจ้าของนะคะ
ในกระเป๋าค่ะมีเงินไทยจำนวนกว่า สองหมื่น บาท
เงินสกุลจีนอีก สามพัน หยวน
โทรศัพท์ไอโฟนบัตรเครดิตสี่ใบ

อันนี้สำคัญที่สุดเลยหนังสือ เดิน ทางนะคะ ใช่ ครับ
คิดเป็นเงินไทยรวมนี่ก็กว่าแสนบาทนะคะ
นายบุญรัฐบอกว่าขับรถมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว

และเพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับการท่องเที่ยว

และระหว่างกำลังให้ข้อมูลอยู่ที่สถานีตำรวจท่องเที่ยว
มีครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวจีนสามคน
พ่อแม่ลูกไปแจ้งความพอดี
เมื่อมาดูของพบว่าเป็นกระเป๋าของตัวเอง
ใช่เลยดีใจพอเหมาะพอเจาะนะคะ
โดยเฉพาะนางหวางชีซึ่งเป็นเจ้าของกระเป๋า
ดีใจที่ได้ทรัพย์สินคืนทั้งหมด
ครอบครัวชาวจีนก็เลยมอบน้ำใจกลับคืนไป

คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่นหกพัน บาท

เป็นสินน้ำใจให้กับคุณบุญรัฐในความมีน้ำใจของคนเจียงใหม่กับเจ้า

เมื่อกลับประเทศก็จะไปเล่าให้ญาติญาติฟัง

สำคัญมากจะเป็นเรื่องราวที่ประทับตราติดตรึงใจของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะ
แล้วก็ไปเล่าต่อว่าคนไทยน้ำใจงาม

แล้วก็บอกว่าหากมีโอกาสจะกลับมาเที่ยวอีกแน่นอนค่ะ อืมครับ

อ้ายเป็นคนดีมาก
มาก มากๆนะเจ้าเติมให้ นะฮะ